แต่ว่าต้นปีหน้ามีข่าวร้ายนะครับ เพราะว่ามีแนวโน้มว่าคนไทยจะต้องจ่ายค่าไฟฟ้าแพงขึ้นหน่วยละ สิบ สตางค์ครับ
เนื่องจากว่าน้ำมันดิบในตลาดโลกมีแนวโน้มสูงขึ้นทำให้ต้นทุนผลิตไฟฟ้านั้นสูงขึ้นตามไปด้วยนะครับ
โดยในเดือนมิถุนายนถึงสิงหาคมที่ผ่านมานะครับค่าไฟฟ้าต่อหน่วยอยู่ที่ สาม บาท สี่สิบ สตางค์เพราะว่าสต็อกเชื้อเพลิงที่นำมาผลิตไฟฟ้าในช่วงนี้มีเพียงพอ
แต่ว่าต้นปีหน้าค่าไฟฟ้าก็จะปรับราคากลับมาเท่าเดิมหรือว่าสูงขึ้นประมาณ สิบ สตางค์เนื่องจากราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกที่มีแนวโน้มสูงขึ้น
ขณะที่นายสหรัฐบุญโภภักดีรองผู้ว่าการกิจการสังคม การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
หรือว่ากฟผกล่าวว่าโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินที่จังหวัดกระบี่
ซึ่งอยู่ระหว่างการรอพิจารณาจากคณะกรรมการไตรภาคี
หากไม่สามารถดำเนินการได้โดยเร็วนะครับภาคใต้ก็จะเกิดความเสี่ยงด้านความมั่นคงไฟฟ้า
คาดว่าจะเสริมความมั่นคงได้ในระยะหนึ่งครับ